คุณผู้ชมครับมีคดีที่ลบบุรีอยู่คดีหนึ่งดูท่าทางแล้วก็จะลึกลับซับซ้อนอยู่พอสมควร
ชายคนหนึ่งนั่งอยู่แถวโต๊ะม้าหินอ่อนริมถนนกับเพื่อน
มีรถคันหนึ่งขับมายิงใส่นัดหนึ่งตู้มตายเลย
พี่ชายเขาก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรมบอกทำไมคดีไม่คืบหน้า
ทำไมตำรวจไม่ตามจับตัวคนร้ายให้ยิงผิดตัวหรือเปล่า
น้องชายเขาไม่เคยขัดแย้งไม่เคยมีอะไรกับใครนะ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่มันแก๊งค้ายาเสพติดหรือเปล่า
ใช่ตำรวจบอกว่าประวัติโอ้โหโชคโชนมาก
ใช่เรื่องยิงเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าประวัติเนี่ยต้องโดนตรวจทั้งครอบครัวเหมือนกัน
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุนะฮะ
เสื้อสีเหลืองคือผู้ตายที่ถูกยิงนัดเดียวลงไปกองเลยนะครับ

แล้วก็มีรถคันสีขาวขับมานะฮะ
มเนี่ยค่ะ นี่ฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดมิถุนายน
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่ถูกยิงนะครับ
นั่งอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนริมถนนรามเดโช
ในเขตเทศบาลเมืองลบบุรีนะครับ
ชื่อว่านายสารวุฒิคิสเนอร์

พ่อเขาเป็นคนสหรัฐนะครับ

กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้อย่างชัดเจน

คือขัดแย้งยาเสพติดปัญหาส่วนตัว
หรือไม่ก็ฆ่าล้างแค้น

ซึ่งเป็นพี่ชายของนายสารวุฒิผู้ตาย
นำศพน้องชายไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดส่างโศกอำเภอบ้านหมอ
จังหวัดสระบุรีนะครับเป็นบ้านเกิดนะฮะ
ซึ่งนายวรวุฒิพี่ชายของผู้ตายบอกว่า
ครอบครัวเขามีพี่น้องกันสามคน

ผู้ตายชื่อนายสารวุฒิมีฝาแฝด

ตอนนี้กำลังจะเดินทางมาร่วมพิธีศพ
ว่าเดี๋ยวตั้งสวดศพน้องชายห้าคืน

กว่าตำรวจจะตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้

ต้องการเรียกร้องขอความเป็นธรรม
เพราะคดีมันไม่คืบหน้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดมิถุนายน

นายวรวุฒิบอกว่าตำรวจกลับมาค้นบ้านเขา

มาไล่ขุดคุยน้องชายเขาคือนายสารวุฒิ
ว่าไปมีอะไรเกี่ยวข้องกับ

ในคดีคนร้ายค้ายาเสพติดหรือเปล่านะฮะ
ทั้งที่ก็มีภาพกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุชัดเจน

คนร้ายใช้รถทะเบียนปลอม

ทั้งที่ครอบครัวเขาเป็นฝ่ายศูนย์เสีย

ถึงต้องถูกเรียกตัวไปสอบสวนทั้งวัน
ถูกค้นบ้านเกี่ยวกับคดียาเสพติด

ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่า
ถูกยิงผิดตัวหรือเปล่าเพราะว่ามีนายมีฝาแฝดอีกคนนึง อันนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าฝาแฝดที่ชื่อชัยวุฒิเนี่ยเป็นฝาแฝดกับสราวุธผู้ตายตอนนี้เขาก็ติดต่อไม่ได้

ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าชนวนเหตุเกิดจากอะไร

เพราะเขาไม่รู้ว่าน้องเขาไปทำอะไรบ้าง ค่ะ ทางเรากะว่าจะ สวดพระอภิธรรมประมาณ สี่ห้า คืนแล้วก็จะเก็บศพไว้ครับจะรอดูว่าก่อนหน้านี้ที่สังคมประณามว่าน้องผมเป็นคนผิดไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้แต่ผมจะมาดูเคสนี้ว่า ตอนนี้น้องผมโดนยิงแล้วจะจับคนยิงได้ไหมคนยิงจะเป็นคนถูกตัวไหม ที่เป็นผู้ลงมือผมอยากรู้แค่นี้ครับข่าวมาสองแง่
คือบางคนก็บอกว่าโดนวิสามัน
ครับบางคนก็บอกว่า

ซึ่งแล้วก็มียังกลุ่มเล็กๆที่บอกว่า

ถ้าลองคิดในหัวอกของคนเป็นพี่นะครับว่า

คือตอนนี้มันเป็นคดียิงกันตายนะ
คือมีคนตาย
แต่ยังไม่มีคู่กรณียังจับคู่กรณีไม่ได้

แล้วทุกวันนี้ก็มีแต่ความเงียบ
แต่ตำรวจก็มาเยี่ยมเยี่ยน
ผมประจำทุกที่ทุกหน่วยงาน
มาคือมาสอบถามว่า
มีทรัพย์สินอะไรบ้างอะไรบ้าง

ซึ่งทางเราให้ความร่วมมือทางกฎหมายเต็มที่
แต่ผมอยากให้กฎหมายของบ้านเมือง
ให้ความเห็นใจของครอบครัวเราด้วย
คือนายวรวุฒิบอกว่าที่สงสารที่สุดตอนนี้

ถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยคือลูกเป็นกำพร้าตั้งแต่เดือนเศษ
เกิดมาก็เป็นกำพร้าแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
ภรรยาของนายสารวุฒิก็เสียใจมากในตอนนี้
ค่ะ คือคุณยุธยาตุ้มมีนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่นะคะ
ไปจุดที่เกิดเหตุนะคะก็คือที่หน้าอาคารพาณิชย์
บนถนนรามเดโชอำเภอเมืองลบบุรีนะคะ
จุดเกิดเหตุเป็นร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะหินอ่อน
เหมือนในคลิปที่เห็นกันนะคะก็ไปคุยกับชาวบ้านใกล้ใกล้
กับที่เกิดเหตุก็บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ย
ประมาณสักห้าโมงเย็นวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน
เจ้าของร้านขายเสื้อผ้าก็ไม่มาอีกเลย
ประตูที่เปิดคาไว้ก็ยังเปิดทิ้งไว้แบบนั้นนะคะ แล้วก็เท่าที่รู้ก็คือผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนของเพื่อนเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าอีกทีหนึ่ง แล้ว อ๋อ อืม
นี้ก็เปิดได้ไม่ถึงเดือนเคยเห็นผู้ตายมาที่นี่มานั่งอยู่โต๊ะหินอ่อนประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ
สีขาวรถประมาณเจ็ดที่นั่งอะ ชะลอตัวมา
ช้าครับแล้วก็ รถรถกระจกลงสักประมาณแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้ยินเสียง
ปั้งผมก็หมอบลงกับพื้น แล้วก็ หน้าผมหันไปทางผู้ที่โดนยิง
ไม่เคยมาเลยครับเขาเพิ่งมาครั้งแรก

ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ

ก็ยังเจอรองเท้าผู้ตายอยู่เลยนะคะ

ชาวบ้านแถวนั้นบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุรุนแรงอะไรแบบนี้นะคะ

คนเยอะเลยคนร้ายน่าจะมืออาชีพมาก

ยิงนัดเดี่ยวเข้ากลางอกเลยเนี่ยตายเลยเนี่ยค่ะ

บอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างลงพื้นที่

ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหลบหนี

ไม่เห็นทะเบียนรถนะคะก็ต้องไปดู
ในจุดอื่นเนี่ยค่ะแล้วก็ได้คุยกับแม่กับภรรยาของผู้ตายแล้วนะคะ
แต่ว่ากลุ่มเพื่อนของผู้ตายที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
ไม่ยอมมาให้ปากคำเลยคือหนีไปหมดเลยอะค่ะหายไปไหนก็ไม่รู้

ใช่ไม่มีใครมาคุยกับตำรวจเลย
ก็เลยไม่มีข้อมูลอะไรในการสืบสวนมากนักอะค่ะ
ก็คือได้คุยแค่กับแม่กับภรรยาของผู้ตายเท่านั้นเอง
เออมันก็เลยไม่รู้ว่าจำหน้าเคยเห็นหน้าคนยิงไหม

เออนะน้องชายฝาแฝดของผู้ตายก็ยังไม่มางานศพเลย

ทีนี้เรื่องที่ว่าตำรวจทำไมมาไล่ขุดคุยครอบครัวเขาเรื่องยาเสพติด
เอาคนในครอบครัวไปสอบปากคำเป็นวันเนี่ย
ตามที่พี่ชายของผู้ตายเขาติดใจสงสัยเนี่ยนะ

ข้อมูลจากทางตำรวจปราบรามยาเสพติดนะครับ
บอกว่าที่ตำรวจไปตรวจค้นบ้านของนายสารวุฒิผู้ตายเนี่ย
นี่ไม่ใช่ค้นธรรมดานะคุณเขียนมาสอนดูภาพฮะ

นี่เป็นปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรีทลายเครือข่ายค้ายาเสพติดภาคกลางนะ

สารวุฒิผู้ตายนี่เป็นฝาแฝดกับนายชัยวุฒิที่ยังหาไม่เจอนะตอนนี้
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายหกสิบจุดนะครับ
ในพื้นที่ลบบุรีแล้วก็พระนครศรียุธยานะครับ
หมายแรกที่เข้าตรวจค้นคือบ้านของนายสารวุฒิผู้ตายนั่นแหละ

ไม่เจอน้องชายฝาแฝดด้วยที่ชื่อว่าชัยวุฒิคิสเนอร์
ผู้ต้องหาคนอื่นนะครับที่เป็นเป้าหมายก็ไม่เจอนะครับ
แต่มีร่องรอยที่ระบุได้ว่าทั้งหมดไหวตัวทันแล้วก็หลบหนีออกจากบ้านของนายสลาวุธนี่แหละ

พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
ในกลุ่มบ้านทั้งหมดเนี่ยของนายสลาวุฒิมีบ้านห้าหลัง
ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด
แล้วใช้ชื่อญาติพี่น้องมาถือครองทรัพย์สินแทน
จากการตรวจค้นหนึ่งในห้าหลัง
พบมีการนำยาเสพติดมาบรรจุ
แล้วเตรียมจะส่งแบบเคอรี่ไปยังผู้รับ
พบถุงดำที่เอาไว้สำหรับบรรจุยาเสพติดด้วย
ปฏิบัติการครั้งนี้เจ้าหน้าที่ขยายผลมาจากการจับผู้ต้องหารายสำคัญ
ในพื้นที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีเมื่อสิบห้ามิถุนายน
ก็พบว่าเป็นลูกน้องของนายสารวุฒิและนายชัยวุฒิ
ตำรวจก็เลยต้องมาตรวจค้นบ้านในวันนี้ไง
พี่ชายเขาสงสัยว่าอะไรน้องเขาคดีถูกยิงตายยังไม่คืบ

ท่านสมหมายบอกว่าก็นี่ไงมันมีหลักฐานแบบนี้ไง
แก๊งแฝดธมินนี่ไง

สารวุฒิผู้ตายกับนายชัยวุฒิ

เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วทั้งสิ้น

อาวุธผิดกฎหมายล่าสุด
ถูกตำรวจปราบรามยาเสพติดออกหมายจับ

พฤติกรรมของนายสารวุฒิและนายชัยวุฒิ

มีการโพสต์คมคู่คนอื่น

มีการโพสต์รูปเงินสดกับทรัพย์สิน

ถ้ามีเครือข่ายในกลุ่มถูกจับกลุ่ม

ติไงมันมีที่มาที่ไปเบื้องลึกเบื้องหลังอีก ซึ่งไอ้ใครจะเป็นคนยิงมันยิงจากอะไรเนี่ย